การได้รับความสุขให้เพื่อนและพ่อสามารถถึงสถานที่ที่สุด
แล้วจู่เฮียช้างก็รู้สึกตัว
เพราะว่าเตียงที่เฮียช้างนอนเนี่ยทางฝั่งด้านซ้ายอะครับ
มันยวบ เหมือนมี คนมานั่งนี่ไง อืม
พอมองไปที่ปลายเท้าเนี่ยเฮียช้างเห็นผู้หญิงคนนึงครับ
ผมยาวตัวเนี่ยเปียกทั้งตัวเลย
ใส่ชุดแบบขาดขาดลุยเลยอะครับ

ในระหว่างที่กวดน้ำอะครับพอพระเริ่มขึ้นยฐาเนี่ยครับ
เฮียช้างเห็นพี่คนนึงครับชื่อพี่ไก่
เขาเนี่ยนั่งหลับตาปีเลย

ก็เลยหันหน้าไปดูกำแพงดูกระจกอะครับ
ปรากฏว่าเห็นมือมือใครก็ไม่รู้ครับ
พยายามตะเกียดตะกายเข้ามาเป็นสิบสิบมือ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

แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงครับ
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้รวมไปถึงค่ำคืนต่อไป
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนมิถุนายนครับ
ซึ่งเดือนนี้เราก็จะมีการรวบรวมเอาเหล่าบรรดานนักเล่าหนุ่มๆวัยอ้อ
ที่ดูเหมือนว่าอายุจะอ่อนกว่าผมเนี่ยเยอะมาก
มารวบรวมให้กับทุกท่านนั้นได้รับชมรับฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับพวกเขาเหล่านี้กันครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในค่ำคืนวันนี้ถ้าทุกท่านพร้อมที่จะเปิดโสดประสาท
รับความหลอนเป็นที่เรียบร้อยกับสถานีผีดุของเรา
ไปติดตามรับชมแขกรับเชิญในค่ำคืนวันนี้

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้
เราก็รวบรวมเอาเหล่าบรรดานักเล่าที่เป็นนุ่มใสวัยอ้อ
ที่ดูเหมือนว่าจะอ่อนกว่าหน้าตาของผมเนี่ยสักนิดหนึ่งนะครับ
และวันนี้เป็นเทปแรกของเดือนมิถุนายน
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

แหมละอ่อนจริงนะเปรียบเทียบกับผมนะ

แล้วก็แบงค์ส่วนมากครับจะโทรมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาชีพที่ตัวเองทำอยู่
คือเป็นกู้ภัยเป็นอาสาสมัคร

มีจิตช่วยเหลือสาธารณะ

เรื่องล่าสุดที่เราคุยกันก็คือสัจจะนาคาราช

และครั้งนี้แบงค์มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเกี่ยวกับอาชีพของตัวเอง

วันนี้แบงค์มาพร้อมกับเรื่องของบุญมีผีคุ้ม

แม่ต้องเล่าให้พวกเราฟังนะมันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
ครับคือเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปประมาณเก้าปีที่แล้ว

เฮียช้างเนี่ยครับเขาได้ถูกไหว้วานว่าให้ไปเป็นสตาฟงานสัมมนาในจังหวัดกาญจนบุรี

เฮียช้างเนี่ยครับก็ไปอยู่ที่งานสัมมนาเนี่ยครับ
ก็จะมีน้องๆที่คอยช่วยเหลือเฮียช้างจะมีสี่คน
จะมีเปล่าเปล่าเนี่ยครับเป็นเกี่ยวกับทางด้านช่างภาพตากล้องอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะมีพง ออนเฟิร์นเนี่ยครับจะเป็นทางด้านเครื่องเสียง

เฮียช้างเนี่ยครับเขาไปอยู่ที่นั่นเนี่ยอยู่มาร่วมๆเดือนละ
เขาไม่ได้ไปไหนเลยซึ่งงานสัมมนานี้มันจะเป็นแพร่พัก
มีทั้งแพร่แล้วก็มีตึกอาคารพักเนี่ยครับแต่ว่าเขาจะมาพักกันที่แพร่ อืม
แพร่เนี่ยจะมีอยู่สามแพร่หลักนะครับ
แพร่แรกเนี่ยจะเป็นแพร่รับประทานอาหาร
แพร่ที่สองแพร่ที่สามเนี่ยจะเป็นแพร่พัก
เฮียช้างเนี่ยครับพออยู่ที่นั่นเนี่ยก็นั่งกับน้องทั้งหมดก็ห้าคนนะ
เฮียช้างเนี่ยครับเขาเบื่อรู้สึกอยากไปเที่ยว
ก็เลยคุยกับน้องเนี่ยครับว่าที่ไหนน่าเที่ยวมั่ง
พอน้องทั้งสี่คนเนี่ยครับเขาเป็นคนในจังหวัดกาญจนบุรีเลย ครับ

ใช่ ทีนี้ก็คุยกันว่าอยากไปเที่ยวที่ไหน
คุยไปคุยมาครับมาจบเรื่องผี

ก็พอมาตกเรื่องผีเนี่ยแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย อ่า

ทีนี้ก็คุยไปคุยมาว่าไม่เที่ยวแล้ว

พอทีเนี้ยเฮียช้างเนี่ยครับได้ไปหาพ่อของเฟิร์น
พอดีพ่อของเฟิร์นเนี่ยเขามาช่วยงานด้วย

เนี่ยที่เนี่ยป๊าเคยไปเที่ยวไหมป๊ารู้จักไหม

สมัยก่อนเนี่ยป๊าก็เคยเที่ยวนะสมัยป๊าหนุ่มเนี่ย
ป๊าก็เคยไปแต่ตอนนี้มันล้างหมดแล้วทำไมเราจะไปกันเหรอ
เขาบอกว่ามันเฮียนนะอย่าไปเลย
เฮียช้างก็บอกว่าอ๋อผมถามเป็นข้อมูลเฉยครับ
อยากก็อยากรู้เรื่องราวในจังหวัด

วันนั้นเนี่ยครับรูเมดของเฮียช้างที่นอนห้องเดียวกันเนี่ย
เขาบอกว่าช้างเดี๋ยวพี่กลับกรุงเทพก่อนนะ
พี่ต้องไปทำธุระประมาณสามสี่วัน
เดี๋ยวช้างนอนคนเดียวนะบอกโอเคพี่
พอช่วงตกเย็นนะครับประมาณทุ่มนึง

แล้วก็ทั้งหมดก็คุยกันนะครับ

ผมมีกล้องใหม่กล้องนี้มันถ่ายวีดีโอได้ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายวีดีโอที่นั่นกัน
ว่ามันจะติดผีไหม
ถ้าติดเนี่ยเดี๋ยวเราลงยูทูปเลยเราดังแน่ อืม

ในจังหวะที่เฮียช้างเลี้ยวรถเข้าไปเนี่ย
เฮียช้างพบเห็นหญิงปริศนาครับ

มายืนอยู่ตรงช่วงทางที่เลี้ยวเข้าไปอะครับ

ยังครับระหว่างที่เลี้ยวเข้าซอย
ถนนมันจะเป็นซอยเข้าไป ใช่ครับ
พอเลี้ยวเข้าไปเฮียช้างเห็น
ด้วยความตกใจครับก็เหยียบเบรก

เฮียช้างด้วยความที่กลัวเสียฟอร์ม

พี่เหยียบผิดจะเหยียบคันเร่งเป็นเหยียบเบรก อ่า
แต่จริงก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเห็น

พอไปถึงเนี่ยครับน้องก็

เปล่าก็ไปถ่ายภาพก็ถือไฟฉายส่อง
ยายช้างก็บอกว่าเอ้ยระวังพวกสัตว์มีพิษด้วยนะ มันมืดอืม

ออนกับเฟิร์นเนี่ยเขาก็มาเกาะอยู่หลังเฮียช้าง

ด้วยความกลัวก็บอกว่าพี่เราจะเข้ากันจริง

มันน่ากลัวนะโอ้โหมันดึกขนาดนี้แล้วเนี่ย

เดี๋ยวเดินตามพี่มาครับแต่เปล่าเนี่ยครับกับพงเนี่ย
เขาพูดมาเฮ้ยมึงจะกลัวอะไรไม่ต้องกลัวโอ้โห
มีกูอยู่ทั้งคนไม่เป็นไรหรอก
ทีนี้ครับออนกับเฟิร์นก็ยินยอมที่จะเดินเข้าไปด้วย

พอเดินไปเลยครับพงศ์เนี่ยเขาได้ปี่เดินออกไปคนเดียว

ทีนี้เฮียช้างและทุกคนก็ตะโกนถามว่าไอ้พงเป็นไร
ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราเดินกันต่อเลย

แต่เฮียช้างเนี่ยครับด้วยความที่ว่ากลัวออนกับเฟิร์นเนี่ยเป็นอะไร
เพราะว่าพ่อของน้องก็อยู่แล้วด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่สุด
ก็เลยบอกเอองั้นเรากลับกันดีกว่าอย่าเข้าไปลึกมากกว่านี้เลย
ก็เลยโกนเฮ้ยเฮ้ยกลับเลยกลับขึ้นรถขึ้นรถไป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

พงษ์และฝั่งของค่ายมีช้างจะไม่มีก็จะเป็นออนกับเฟิร์น
แล้วทางด้านเฟิร์นกับพงศ์อะครับก็จะเป็น โต๊ะน้ำแข็งอะครับ

ใช่ ในระหว่างที่ไปเนี่ยครับก็เด็กเสิร์ฟก็มาจดรายการนะครับว่าจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาก็เอาจานมาเสิร์ฟ ปรากฏว่าวางจานเนี่ยหกที่
นอกจากจานแล้วเนี่ยก็มีถ้วยของตักพวกซุปน้ำแกงอะไรพวกนี้ครับวางอยู่ด้วย

ครบเลยแต่ในขณะนั้นเนี่ยน้องทั้งสี่คนเนี่ยเขากำลังนั่งเมาส์มอยกันอยู่
ช้างก็เห็นแล้วเขาก็ผิดสังเกตแต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไร
เขาคงคิดว่าเด็กเสิร์ฟคงคิดว่าเราจะมาหกคน อืม
ก็เลยเอามาวางให้ หลังจากนั้นเนี่ยครับเด็กเสิร์ฟก็มา
ก็เอาแก้วแก้วน้ำเนี่ยครับมาเสิร์ฟ ในขณะที่มาเสิร์ฟเนี่ย
บางร้านเนี่ยเขาจะเอาแก้วมาให้เราเทเอง แต่ร้านเนี้ยเขาเทให้ครับ ใช่
เขาเสิร์ฟให้เสร็จเลย ใช่ที่สุดท้ายที่เขาเสิร์ฟ
แน่นอนครับตรงข้ามเมีย ช้าง ใช่ครับเขาเสิร์ฟให้เลย ที่ที่ หกเหรอ
ทีนี้น้องทั้งสี่คนก็เอกใจอะครับหันมาแบบเฮ้ยพี่เราจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เขามาเสิร์ฟทำไม เฟิร์นก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกคิดมากเขาคงจะมาเผื่อไว้
หลังจากนั้นเนี่ยครับพอทั้งหมดกินข้าวเสร็จปุ๊บก็กลับกัน
พอขณะกลับไปเนี่ยเฮียช้างบอกว่ามันร่วมห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้ว
กลับไปเฮียช้างก็ไปอาบน้ำมานอนดูทีวีอะครับ
ลักษณะห้องก็เข้าไปเข้าจากห้องเนี่ยขวามือจะเป็นห้องน้ำ
แล้วก็ ตรงกับประตูทางเข้าเลยจะเป็นประตูระเบียง
แล้วก็จะมีเตียงสองเตียงแล้วก็จะมีทีวี
ซึ่งเตียงที่ติดห้องน้ำเนี่ยเป็นเตียงที่รูเมทเฮียช้างนอน
แต่เฮียช้างจะนอนเตียงที่ติดริมระเบียง
เฮียช้างก็นอนดูทีวีไปอะครับพอเปิดดูโทรศัพท์มือถือก็
เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเช้าต้องทำงานเรานอนดีกว่า
ก็เลยเปิดไฟห้องน้ำไว้เพราะว่าไม่มีใครนอนแล้ว
ไม่ต้องเกรงใจเขาแล้วก็เปิดไฟห้องน้ำไว้ปิดทีวี
พร้อมกับเอากระเป๋าเป้ครับไปวางที่เตียงของรูเมด
ตามความเชื่อที่ว่าถ้าเราเอาไปวางเนี่ย อืม

เฮียช้างก็หลับไปอะครับ
แล้วจู่เฮียช้างก็รู้สึกตัว
เพราะว่าเตียงที่เฮียช้างนอนเนี่ยทางฝั่งด้านซ้ายอะครับ
มันยวบ เหมือนมีคนมานั่ง นี่ไง
พอเฮียช้างเริ่มรู้สึกตัวครับ

เฮียช้างก็ขยับตัวไม่ได้ครับ

เฮียช้างเห็นผู้หญิงคนนึงครับ

ด้วยความที่เคยบทเรียนมาแล้วนะ

แบบว่าเดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะ

จะขับไล่โดยการไล่เลย

ยื่นมือมาจับตรงข้อเท้า

ช้างรู้สึกว่ามันเย็นมาก ครับ

หน้าพ่อหน้าแม่ก็ลอยขึ้นมา
แล้วทุกอย่างมันก็ค่อยหายไป

ถอยไปที่กำแพงตรงทีวีอะครับ

ปรากฏว่าลืมสร้อยพระที่ตัวเองห้อยอยู่แล้ว
ในห้องน้ำในขณะอาบน้ำ

พอเสร็จเนี่ยเฮียช้างก็ไปเอาพระมาห้อย
ห้อยเสร็จแล้วก็นอนเหมือนเดิม
หลังจากนอนไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ

เฮียช้างก็ไปกินข้าวที่แพร่ที่หนึ่ง

ด้วยความที่ว่าอยู่ตรงนี้มานาน
อยู่ที่ แพร่นี้มานานแล้ว
ก็รู้จักกับพวกเด็กเสิร์ฟ
แม่บ้านพวกอะไรเงี้ยครับเยอะ

พอรู้จักเนี่ยเฮียช้างก็ไปคุยกับคนหนึ่งที่สนิทครับ
ก็เรียกเขามาคุยสองคนว่า

แล้วพี่เจออะไรอะเออซึ่งมันเป็นคำถามที่มันต้องมีอะเขาเลยถามกลับเฮียช้างก็บอกว่ามีไหมเอาดีดี
พนักงานบอกว่าพี่เจออะไรพี่เล่ามาเลย ทีเนี้ยเฮียช้างก็เล่าว่าเจอผู้หญิงเนี่ยมายืนอยู่ตรงปลายเท้า
พอพูดถึงตรงปลายเท้าเนี่ยพนักงานเนี่ยเขาถามกลับมาว่าผมยาวตัวเปียกใช่ไหม
เฮียช้างก็ตกใจรู้ได้ยังไง ก็คุยไปคุยมาสรุปว่าแพร่ที่ติดกับแพร่ของเฮียช้างอะครับมันจะมีแพรที่สี่แพรที่ห้า
ห่างจากที่ห่างจากแพร่เฮียช้างเนี่ยประมาณสิบห้าเมตรเอง มันเป็นแพร้างครับ เป็นแพที่ปลดประจำการแล้ว อืม เอาแพร้าง
แล้วมันจะอยู่ช่วงต้นน้ำช่วงโค้งน้ำครับ ซึ่งตรงโค้งนั้นน่ะมักจะมีศพมาลอยติดบ่อยครั้ง
ซึ่งศพล่าสุดที่มาติดก็คือศพผู้หญิงผมยาวๆชุด ขาดๆเนี่ยครับ อ่า
เฮียช้างก็เลยอ๋อสงสัยจะเป็นเขาอะเราไปทำบุญให้ดีกว่า
พอหลังจากนั้นนะครับเฮียช้างก็ได้ดำเนินกิจกรรมงานสัมมนาปกติ
จนรุ่นนี้มันใกล้จะจบลงแล้วเฮียช้างก็ไปบอกกับพี่เจ้าของนะครับ
ว่าพี่เราทำบุญกันดีกว่าไหมเนี่ยรุ่นสุดท้ายเนี่ยเราทำบุญ ตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
นักเรียนก็ได้ทำบุญด้วยแล้วก็ทำบุญรีสอร์ทไปในตัว ครับ
พอทีนี้ครับวันที่ทำบุญเนี่ยก็นิมนต์พระมาเก้ารูป
เฮียช้างก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกอะครับทั้งหยิบของหยิบนู่นหยิบนี่ให้พระ
อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือหยิบที่กวดน้ำมา ก็เอาไปแจกจ่ายให้ทุกคน
แจกจ่ายเสร็จปุ๊บก็ในอาคารสัมมนาครับบอกก่อนว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนว ตั้งอืม
ด้านในสุดเนี่ยจะเป็นเวทีนักเรียนก็จะหันหน้าเข้าข้างใน
แต่เฮียช้างวันนั้นเนี่ยหันหน้าทางเดียวกับพระก็คือหันออกมาทางประตู อืม
เพื่อที่จะดูทุกทุกคนด้วยอะครับ ในระหว่างที่กวดน้ำอะครับ
พอพระเริ่มขึ้นยฐาเนี่ยครับเฮียช้างอะก็กวดน้ำแล้วก็มองไปที่ทุกคน
ปรากฏว่าเห็นพี่คนนึงครับชื่อพี่ไก่ เขาเนี่ยนั่งหลับตาปีเลย เหมือนเขากลัวอะไรสักอย่าง
เฮียช้างก็สงสัยว่าพี่ไก่เป็นอะไร ก็เลยหันหน้าไปดูกำแพงดูกระจกอะครับ อืม
ปรากฏว่าเห็นมือมือใครก็ไม่รู้ครับพยายามตะเกียดตะกายเข้ามา
อยู่ตรงกระจกอะครับเป็นสิบสิบมือ

ใช่ครับเป็นสิบสิบมือเลยทั้งสองข้างเลยไม่ใช่ข้างเดียวด้วย
พอเฮียช้างเจออย่างนี้ครับตามพี่ไก่เลยครับหลับตานั่งก้มเลย
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอาที่กรวดน้ำเนี่ยไปลดน้ำต้นไม้เอาไปหยาด
เฮียช้างออกมาก็มาถามพี่ไก่ว่าพี่พี่เป็นอะไรผมเห็นพี่นั่งก้มหน้าเลย
พี่ไก่ก็บอกว่าพี่ไม่เป็นไรช้างพี่ว่าวันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเฉยไม่มีอะไร
เฮียช้างก็เลยเปิดประเด็นเลยครับพี่ไก่เห็นไหมตรงกระจกอะเห็นมืออะไรไหม
พี่ไก่ก็ตกใจอะครับช้างช้างเห็นเหมือนพี่ใช่ไหมพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม
เพราะว่าพี่ไก่เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเซนต์แต่เขาเป็นคนกลัวผี
พอมาคุยเสร็จเนี่ยครับเฮียช้างก็บอกไม่มีอะไรหรอกเขาคงมารับส่วนบุญในสิ่งที่เราทำ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเฮียช้างก็เดินออกไปเก็บทำนู่นทำนี่ครับเก็บของ
แล้วลูเมดเนี่ยก็มา รูเมดเขากลับมาจากกรุงเทพแล้วนะครับ
พอมาถึงปุ๊บเดินมาสะกิดเฮียช้างเลยแหมไอ้หนุ่มร้ายนะเราเนี่ย
อยู่ไม่กี่วัน เอาสาวมานอนห้อง เฮียช้างก็ตกใจครับผมจะเอาใครมานอนพี่ไม่มี อืม
ไม่ต้องมาโกหกพี่หรอก ตรงท่อระบายน้ำเนี่ยเส้นผมผู้หญิงเต็มเลย
โอ้โหช้างคงไม่ผมยาวขนาดนั้นหรอก มันไม่ใช่แค่ตรงที่ท่อระบายน้ำด้วยนะช้างอ่า ครับ
อ่างล้างหน้าก็มีช้างโกหกพี่ไม่ได้หรอก ยายช้างก็กลัวเขาจะกลัว
เอออ๋อตามเข้าไปอ๋อไม่มีอะไรพี่ก็นิดหน่อยไม่มีอะไรหรอก
เขาก็แหมร้ายนักนะ พอเสร็จเนี่ยครับเฮียช้างก็เก็บไว้ในใจว่า
มันคืออะไรกับสิ่งที่เราเจอทั้งหมด จนวันต่อมาเนี่ยครับทางโรงแรม
ทางแพรพักเนี่ยเขานิมนต์พระมาฉันเพลที่นี่ ครับ
ซึ่งพระรูปนี้เป็นพระที่ทั้งเฮียช้างและเจ้าของก็รู้จัก
ก็เป็นพระที่เคารพนับถือกันเนี่ยครับ พอท่านมาเนี่ยเฮียช้างก็บริการนู่นบริการนี่
ช่วยถือย่าม จนสุดท้ายก็สนทนาธรรมกัน หลังจากที่สนทนาเนี่ยครับ อืม ครับ
ก็สนทนาเสร็จก็จะต้องไปส่งพระที่รถตู้เพื่อที่ท่านจะได้กลับวัด
เฮียช้างก็ถือย่ามไปให้อะครับระหว่างที่เดินไปเนี่ย
พอเหลือแค่สองคนแล้วเหลือพระกับเฮียเนี่ยพระท่านทักว่า
ช้างไปทำอะไรมา เฮียช้างก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมานะครับ
ผมก็ปกตินะท่าน ท่านบอกว่าแล้วเองไปชวนใครเขามาด้วย
เขาตามเองมาเนี่ย เฮียช้างก็ตกใจครับผมไปชวนใครมาไม่มีนะ ครับ
ผมไม่ได้ชวนใครมานะ นึกดีดี ไปชวนใครเขามา อืม
ชวนเขามาที่ไหนเอาเขาไปส่งซะด้วยนะ แต่ดีนะที่ว่า โอ้โห
เขามาด้วยความเป็นมิตรไม่ได้มาด้วยความคิดร้าย
เนี่ยครับเฮียช้างก็คิดไปคิดมาสงสัยจะเป็นที่สุสานแน่เลย
เพราะคำพูด อืม ใช่ หลังจากที่พระท่านกลับวัดแล้วเนี่ยครับ
ช่วงบ่ายสองเนี่ยเฮียช้างก็ขับรถไปคนเดียวเลย อืม
ก็ซื้อขนมนมเนยข้าวอะไรอย่างนี้ไปพร้อมกับทูบหนึ่งดอก
เฮียช้างก็ไปจุดทูบแล้วก็ไปไหว้อะครับแล้วก็บอกว่า
ถ้ามีผีตนไหนที่ตามผมไปเนี่ยผมมาส่งแล้วนะ
อย่าตามผมเลยปล่อยผมไปเถอะผมเอาของเส้นไหว้เอาของมาให้กินแล้ว
อยู่ที่นี่เถอะนะครับ ยายช้างก็ปักทูบ
พอปักไปอะครับลมมันพัดมาจากข้างในอะครับ แรงมาก อืม อืม
แรงจนเฮียช้างรู้สึกหนาวเลย เฮียช้างก็รีบกลับอะครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยงานสัมมนาเนี่ยมันก็จบตัวปิดตัวลงจบแล้ว
ก็อยู่ระหว่างที่ต้องเก็บข้าวของเก็บไฟเก็บเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้ครับ
เฮียช้างเนี่ยครับเขามีหน้าที่เก็บพวกชุดเครื่องเสียง
แล้วก็พวกเก้าอี้เนี่ยในอาคารสัมมนา น้องๆก็จะเก็บส่วนอื่นทางข้างนอกเนี่ยครับ อืม
ระหว่างที่เฮียช้างเก็บอะครับมันเป็นช่วงหัวค่ำแล้วประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
เฮียช้างก็เก็บสายไฟก็ม้วนไปอะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้เรียงในอาคาร
ปรากฏว่าเฮียช้างเนี่ยเห็นที่ห่างตาครับมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่เก้าอี้ด้านหลัง
เฮียช้างเห็นด้วยหางตาตรงกระจกเนี่ยครับที่มันเป็นเงาสะท้อนเนี่ยก็เลยหันไป
พอหันไปเนี่ยครับไม่มีแล้วว่างเปล่าก็เลยคิดในใจว่าสงสัยเราจะคิดมาก
เอาเรื่องที่พระท่านเนี่ยบอกกล่าวเราเนี่ยเอามาคิด จนทำให้เราคิดมาก
ก็เลยไม่สนใจอะครับก็เก็บต่อไป ในระหว่างที่เก็บต่อไปเนี่ยครับ
ยายช้างก็เห็นอีกแล้วครับทีนี้ชัดเลยว่าเป็นชุดสีแดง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
ก็รีบหันกลับไปทีเนี้ย รอบเนี้ยไม่เหมือนรอบแรกครับ หายไปครับ อืม
แต่ค่อยหายไปต่อหน้าต่อตา ใช่ครับ ค่อยลาง หาย
เฮียช้างก็ตกใจอะครับ ทิ้งของทุกอย่างเลย ดุ่มดุ่มดุ่มไปที่ห้องพักเลย ครับ
คนนู้นคนนี้ถามช้างเก็บเสร็จแล้วใช่ไหมไม่ตอบเลยครับไม่คุยเลย
กลับไปนอนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเก็บ เราไม่ไหวแล้ว
วันต่อมาครับก็ไปเก็บ แล้วก็ได้โทรหาเพื่อนครับเพื่อนคนนี้ชื่อพี่โล
พี่โลเนี่ยเขาเป็นผู้ชายเซอร์เซอร์ไว้ผมยาวๆอะครับชอบเที่ยวกับป่าเขากลางเต็นท์อะไรเงี้ยครับ
ก็เลยชวนไอ้โลมาที่นี่ไหมเนี่ยเออกูมางานงานเสร็จแล้วไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปหาที่เที่ยวกันดีกว่าไปกางตรงกลางเต็นต์กัน
พอพูดอย่างนี้ครับพี่โลก็ตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวนั่งรถไปเลยวันนี้เลย
พงศ์เนี่ยเขาได้ยินพงศ์ก็บอกพี่ผมขอไปด้วยดิ
ผมอะอยากให้พี่สอนผมเรื่องการถ่ายวีดีโอ เพื่อที่ผมจะเอาไปสมัครงานหรือไปทำงานของผมเนี่ย
ช่วยผมด้วยเดี๋ยวเรื่องเที่ยวเนี่ยผมจัดการให้พี่เลยผมเป็นไกด์ให้
ก็ตัดสินใจโอเค พอพี่โลมาถึงเฮียช้างพงก็ไปรับ
พอไปรับเสร็จเนี่ยครับ ก็ได้ขับรถแวะเที่ยวสถานที่ต่างไปวัดไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยครับ
จนมันช่วงเย็นแล้วครับสี่โมงกว่าแล้วนึกขึ้นได้ว่าเราไม่มีที่พักกันเลย
ยังหาที่พักไม่ได้ เลยไม่รู้จะทำยังไงครับที่พึ่งสุดท้ายแล้ว รีสอร์ทที่เราไปมา ครับ
ก็เลยโทรหาพี่ผู้จัดผู้จัดการนะครับบอกว่าพี่ผมขอไปพักได้ไหมพอดีว่าผมหาที่พักไม่ทัน
เจ้าของก็เลยบอกว่าเออมาเลยช้างจะเปิดกี่ห้องก็แล้วแต่เลย พี่ให้พักฟรีเต็มที่เลย อืม
ช้างก็โอเคครับพี่ขอบคุณครับไปถึงปุ๊บก็ไปเปิดห้องสองห้อง
ไม่ได้นอนแพ้แล้วนะรอบนี้ ไม่ได้นอนครับพอเสร็จปุ๊บ นอนอยู่เนี่ยครับ
จะมีห้องห้องนึงเนี่ยเฮียช้างกับพี่โลอีกห้องนึงเนี่ยคือพงนอนคนเดียว
สักประมาณหกโมงจะทุ่มครับอยู่ดีพี่โลเขาก็นึกอะไรไม่รู้
อยากว่ายน้ำ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีสระว่ายน้ำเหมือนกัน เขาก็เอ้ยมึงจะไปว่ายจริงเหรอ
เวลานี้เนี่ยนะมันมืดแล้วนะ เออน่ะกูอยากไหว้อ่าไปไปไปก็ไป
ก็เลยไปว่ายน้ำกันก็ไปเคาะเรียกพงเฮ้ยพงเนี่ยพี่ไปเล่นน้ำไปไหม
ไปครับพี่ไปไปเดี๋ยวผมเอากล้องไปถ่ายด้วย ก็ได้เอากล้องเนี่ยไปถ่ายเขาเล่น
แล้วก็วางกล้องโดดน้ำเล่นกันเนี่ยครับ แล้วก็ถ่ายไปถ่ายมาสุดท้ายเนี่ยพอเล่นเสร็จ
ก็จะไปอาบน้ำล้างตัวแล้ว พงเนี่ยเขาวางกล้องไว้ตรงเก้าอี้ครับ อืม
แล้วก็ไปล้างตัวกับพวกพี่ๆเขาพอไปล้างเสร็จเนี่ยครับกลับมาก็หิ้วกล้องกลับไป ครับ
ก็นอนตื่นเช้ามาก็แน่นอนครับไปหาสถานที่ท่องเที่ยวต่อเพราะเรามาพักแค่คืนเดียว อืม
ในขณะที่ออกเดินทางอะครับ พงเนี่ยเขาเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็เอา memory card ในกล้องเนี่ยมาเสียบในโน้ตบุ๊ก
เพื่อที่จะย้อนดูวีดีโอที่เราถ่ายว่าโอเคไหม ปรากฏว่าในขณะที่เขาเดินไปอาบน้ำล้างตัวกันเนี่ย อืม
มันมีผู้หญิงคนนึงเดินผ่านกล้องครับ ผมยาวตัวเปียก แต่ไม่น่ามาเล่นน้ำครับเพราะว่าเสื้อผ้าเขาขาดลุ่งลิ่ง
เขาพูดอย่างนี้ครับก็พูดให้เฮียช้างได้ยินเฮียช้างก็ตกใจครับหรือจะเป็นสิ่งที่เราเจอ
ก็เลยแวะปั๊มข้างหน้าครับพอแวะเสร็จเนี่ยก็ไหนพงเอามาดูดิพอดูซูมเข้าไปดูโอ้โหใช่เลย
ใช่ที่มาจับขาเราวันนั้นเลย เฮียช้างก็เฮ้ยพงมึง save เลยไฟล์เนี่ยมึง save แยกไว้เลยนะ อืม อ่า
เดี๋ยวจะเอาไปลงให้คนเขารู้เลยว่าผีเนี่ยมันมีจริง พงก็ได้เซฟแยกเอาไว้อะครับ ครับ
แล้วก็เอาเมมมาใส่กล้อง แต่ปรากฏว่าเมม error ครับ เมม error เลยครับ ไม่ได้เหรอ
ก็เลยเฮียช้างก็บ่นนะครับไอ้พงมึงทำเป็นปะเนี่ยแค่เมมตัวเดียว โหพี่ผมก็ทำเป็น
เมมแค่เนี้ยมันไม่ได้ยากเลย มึงดูคลิปไอ้ตัวล็อกเมมยังเมมมันจะมีตัวล็อกข้างๆอะครับครับ
มึงดูตัวล็อกยังว่ามันล็อกอยู่หรือเปล่า ก็ถอดออกมาดูครับก็ไม่ได้ล็อก อืม
พอเสียบเข้าไปใหม่ปรากฏว่า error ครับ ก็เลยเสียบในโน้ตบุ๊กปรากฏว่าทุกอย่างที่ save หายหมดเลย
แล้วทีนี้ครับทั้งสามคนเนี่ยก็เดินทางไปที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เมืองเมืองนึงแล้วกัน
พอไปถึงเหมืองเนี่ยครับขาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภูเขาเป็นเขาอะไรอย่างนี้ครับ

เห็นโค้งโค้งหนึ่งที่มันจะมีสารเนี่ย
วางเกลื่อนเต็มทางโค้งเลย

โอ้โห ดึกถ้าเรามานะ

ดึกเขาไม่มีใครขึ้นลงเส้นทางนี้

ยายช้างก็ไม่ได้เอกใจอะไรครับ

บอกว่าพี่เดี๋ยวหนูไปเที่ยวด้วยนะ

ประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเนี่ย
ถึง อ่าโอเคเดี๋ยวลงไปรับ

สักช่วงประมาณหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ย

พอลงไปถึงเนี่ยครับระยะทางก็ค่อนข้างไกล

ไปจอดรอประมาณสามทุ่ม

แฟนเขาก็มาถึงนะครับก็นั่งรถตู้มาถึงปุ๊บ

ในขณะที่เดินข้ามฝั่งไปรับอะครับ
มีเหมือนพวกรถสองแถว

ไม่ได้มีรถมารับคอยไปรับไปส่ง

มามาเดี๋ยวลุงช่วยไปที่ไหนกันเนี่ย

ผมมากับเพื่อนผมเพื่อนผมมารับ อ่า

ทำไมอะ เออ เฮ้ยไอ้หนูจ้าง ลุงหมื่น

เก้าปีที่แล้วหมื่นหนึ่งเยอะมากนะครับพี่แจ๊ค
ใช่ แล้วเก้าปีที่แล้วไทม์เนี่ย

ทีนี้พอข้ามฝั่งไปปุ๊บ
ก็เห็นพงษ์อะครับสีหน้าไม่ค่อยดี อืม

เออช้างเนี่ยลุงคนนี้เขาบอกว่า

เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ขึ้นลงกันเวลานี้

เมื่อกี้กูก็ขึ้นแล้วก็ลงมาแล้วนี่ไง
พอรู้เส้นทางแล้วไม่เป็นไรหรอก
เชื่อใจกูไปกันเลย

ระหว่างกำลังขึ้นเขาเนี่ย
แฟนพี่โลเขาก็กลัวครับบอก

เพราะว่าไม่มีรถข้างหน้าและข้างหลังไม่มีเลย

เฮียช้างบอกเออไม่เป็นไรเชื่อพี่นะ

จับลาวมือขวากำพระเรียบร้อย
เฮียช้างก็บอกว่า ใช่ เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลยพี่

ครับพอถึงช่วงโค้งนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าทั้งคันรถนะครับ
เห็นเหมือนกันหมดเลย เห็นเป็น

นั่งอยู่ตรงราวเหล็กกันตกอะครับ นั่งอยู่ตรงนั้นไม่มีแววตาเลย
ช้างก็พยายามตั้งสติครับเพราะเป็นช่วงโค้ง
ก็เลยหักโค้งไป พอผ่านไปเนี่ยทุกคนก็คุยกัน
โอ้โหพี่ค่อยขับเห็นไหมแบบพูดถึงสิ่งที่เขาเห็นกัน
เฮียช้างก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกคงเป็นชาวบ้านมานั่งเล่นแหละ
เอออย่าไปคิดมากเลยเดี๋ยวพี่ค่อยขับแล้วกันไม่มีอะไร
พอขับขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ ทั้งหมดก็ลงรถแล้วก็เอาของเนี่ยไปที่เต็นท์กัน
แต่เฮียช้างเนี่ยครับไปเจอลุงเจ้าหน้าที่คนนึงซึ่งเขากำลังจะกลับบ้าน
เขาก็ถามว่าเอ้าไอ้หนุ่ม ลุงก็เห็นเองตั้งแต่เย็นแล้วนี่เองไปไหนกันมา อืม
บอกว่าอ๋อไปรับแฟนเพื่อนมาครับไปรับที่ข้างล่างมาเองไปรับที่ไหน
ที่ท่ารถครับเขาบอกฮะแล้วเองขึ้นมาเวลานี้เนี่ยนะ
บอกครับทำไมอะครับไอ้หนูทีหลังอะถ้าจะมาเนี่ยเปิดโรงแรมนอนข้างล่างเลย
เวลาเนี่ยชาวบ้านเขายังไม่กล้าขึ้นไม่กล้าลงกันเลยครับ
แล้วเองจะถือวิสาสะขึ้นมาที่เนี่ยได้ยังไง เองโชคดีมากนะที่ไม่เป็นอะไรเนี่ย เออ อืม
ยังไงก็เที่ยวให้สนุกแล้วกัน เฮียช้างก็ครับครับครับ
ผมขอโทษครับลุงทีหลังผมจะจำเอาไว้ครับก็หันหลังเดินไป
ลุงเขาก็บอกว่าไอ้นม แล้วเพื่อนที่นั่งอยู่ในรถอะเองไม่ชวนเขาลง
เหรอ เองอย่าปล่อยให้เขานั่งในรถคนเดียวเหรอ อืม
เพื่อนไหนลุงผมมากันสี่คน อ่า
ลงรถไปหมดแล้วไงก็นั่นไงผู้หญิงที่นั่งในรถอะอุ้ยสวยด้วยนะ
เออเออเออเที่ยวให้สนุกแล้วกันครับ
เฮียช้างก็ตกใจครับก็รีบ เดิน ดุมๆกลับเต็นท์เลย ผู้หญิงอีกแล้วเหรอเออ
แต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพราะกลัว
ทุกคนเนี่ยจะกลัวกัน พอเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็ไปเที่ยวไปอะไรอะครับ อืม
ช่วงบ่ายก็คุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก่อนเรากลับเนี่ย
เราไปแวะส่งไอ้พงษ์ไปเที่ยว บ้านมันซะหน่อยเออ ไปส่งน้อง อืม อืม
ก็โอเคครับช่วงบ่ายที่ไปบ้านพงศ์เนี่ย
พอไปถึงเนี่ยก็กินน้ำกินท่าลงรถมาพักกันนะครับ
ก็มาเจอเพื่อนบ้านของพงศ์คนนึงซึ่งเขารู้จักกับพงศ์อยู่แล้วเนี่ย
เขาเป็นชาติภัณฑ์ ครับ
เขาก็มาเอ้ย พวกนี้หน้าไม่คุ้นเลยเองเป็นใครเนี่ย
บอกพงก็ออกมาครับว่าอ๋อนี่พวกรุ่นพี่ผมเอง อืม
พอดีผมไปเที่ยวกันมาเนี่ยเขากำลังจะกลับ
แต่ด้วยอากาศที่มันร้อนนะครับ อืม
ก็เลยถามกันว่าที่ที่จังหวัดนี้ หรือแถวนี้
มีน้ำตกที่ไหนน่าเที่ยวมั่ง
หรือมีที่ไหนที่อากาศมันเย็นๆมั่งอยากจะไปคลายร้อนยัง
เขาก็บอกว่าเออไอ้มีอะมันมี
อยู่ที่นึง ซึ่งมันอยู่บนเขานะมันเป็นวัด
ซึ่งวัดเนี้ยจะมีน้ำตกผ่ากลาง อืม
เพราะที่สาเหตุที่ลุงคนนี้เขารู้เพราะว่าเขาเป็นคนขับรถของวัดนี้
ครับ ทุกคนก็เฮ้ยน่าสนใจไปเที่ยวน้ำตกอะ
ก็เดินทางไปกัน พอไปเสร็จเนี่ยครับก็ได้ไปไหว้พระทำบุญ
ชมนกชมไม้ เพื่อนพวกเพื่อนพี่โลเนี่ยเขาก็จะ ไปแช่น้ำกัน
ไปนั่งเล่นน้ำกันอย่างเงี้ยครับในระหว่างที่เดินไปเนี่ย
มีพระรูปหนึ่งครับท่านนั่งอยู่ตรงตรงตรงโต๊ะไม้ ครับ
ท่านได้บอกคนขับรถเนี่ยครับที่เป็นชาติภัณฑ์เนี่ย
ว่าไปเรียกไอ้หนุ่มคนนั้นมาหน่อย อืม
ให้มันมาคนเดียวนะเพื่อนมันไม่ต้อง ลุงนี่ก็วิ่งไปครับ
เอ้ยเอ้ย พระท่านเรียกไปหาท่านหน่อยแต่ไปคนเดียวนะ
พวกเพื่อนไม่ต้องไป ก็สงสัยอะครับทำไมต้องเป็นเราคนเดียว
อืมหรือว่าจะให้ไปช่วยยกของยกอะไร ก็เดินไปครับ
บอกเพื่อนเออไปเล่นน้ำไปแช่น้ำก่อนเลยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
พระท่านเรียกโอเคโอเคพอเดินไปถึงเนี่ย
พระท่านก็นั่งยิ้มครับ พอยิ้มเสร็จเนี่ย
เฮียช้างก็ถามว่ามีอะไรครับท่าน อืม
แต่ น้าคนที่ไปเรียกมาเนี่ยลุงที่ไปเรียกมาเนี่ย
เขาเดินมานั่งข้างด้วย
บอกว่าท่านฟังไทยออกแค่บางคำ
เพราะท่านก็เป็นชาติภัณฑ์เหมือนกัน เดี๋ยวเป็นล่ามให้แล้วกันนะ
ไม่ต้องห่วง อะก็มาแปลให้ก็ถามว่าท่านมีอะไรครับ
พระท่านก็ถามเฮียช้างว่าไปที่ไหนมามั่ง
ไปเที่ยวหรือไปทำอะไรที่ไหนมา อืม
เฮียช้างก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับแต่ว่าไม่ได้เล่าถึงสิ่งลี้ลับ อื
เล่าแค่ที่เราไปทำงานมาแล้วก็ไปเที่ยวกันมาอย่างนี้ครับ
พระท่านก็มองหน้าแล้วก็เหลือบสายตาไปข้างหลัง
แล้วก็กลับมามองหน้าอีกทีครับ อืม
แล้วบอกว่าแล้วเรื่องที่เจออะรู้สึกว่ามันประหลาดไหม อืม
ก็สะกิดใจอะครับว่าอะไรประหลาด
เลยถามท่านไปตรงครับมันประหลาดยังไงครับท่าน
พระท่านบอกว่าสิ่งที่เจออะถือว่าเขามาช่วยนะ อืม
เป็นบุญกุศลของเองนะ ทั้งรถเนี่ยเองอะดวงแข็งที่สุดคนเดียวเลย อืม
ก็เลยสงสัยอะครับท่านรู้ได้ไง ก็เลยบอกว่ามีคนบอกมา อืม
ใครบอก พระท่านก็เลยพูดอีกครับว่า เมื่อวานอะ ที่เองขึ้นเหมืองกันเนี่ย
ถ้าไม่มีเขาช่วยอะ อืม
รถคว่ำตายทั้งรถแล้ว ตรงโค้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่เจอลุง อืม
เขาบอกว่าลุงเนี่ยจะทำให้เห็นเป็นทางตรง อืม

เพื่อที่จะเอาทั้งสี่คนนี้ไป ครับ
เฮียช้างก็ตกใจอะครับพระท่านก็บอกว่าก็ไปทำบุญให้เขาซะนะ อืม
เขามาช่วยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ครับ
แล้วท่านก็หันไปมองข้างหลังเฮียช้างแล้วก็ยิ้มอะครับ
เฮียช้างก็สงสัยว่าใคร
กันแน่ที่มาช่วยเราครูบาอาจารย์เหรอหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน
ก็เลยถามพระท่านนะครับว่าเขาคือใคร อืม

เหมือนเขาถูกฉลกกับเราเขาอยากตามมาช่วยให้เราพ้นภัยก่อน
แต่ไม่ถามเราสักคำว่าเราถูกฉลกกับเขาหรือเปล่า
ให้ครับ ไม่ได้ถามเลย อืม ครับ
หลังจากนั้นนะครับพระท่านก็บอกว่าไปทำบุญให้เขาด้วย อืม
ทำบุญเสร็จเนี่ยกลับไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเอง ครับ
ยายช้างก็ไม่มีอารมณ์เที่ยวแล้วครับก็ไปเรียกพวกเพื่อนมา
เรียรายกันเลยครับไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดถวายสังฆทานชุดใหญ่เลยครับ
ไปทำบุญให้เขา แล้วก็เฮียช้างก็กลับก็เรื่องประมาณนี้ครับ
โอ้โหไม่ประมาณนี้เดี๋ยวนะเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก

ไม่มีอะไรเลยคือก็เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไปถึงจังหวัดนี้ที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว

ตกลงกันว่าจะไปเที่ยวแต่คุยไปคุยมาเฮ้ยไปเที่ยวเนี่ยขอเป็นสถานที่ที่แบบเจ๋งๆได้ไหม

กลายเป็นว่าไปตกเอาเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ที่มีผี

ต้องพูดถึงเรื่องของสถานที่ก่อนคือสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปแรกเนี่ยผมก็กล้าพูดได้เลยว่าผมคือกลุ่มคนแรก

ที่ได้มีโอกาสเข้าไปณยังสถานที่นั้นสมัยก่อนเนี่ยเขาชื่อว่าโทษนะฮะซ่องร้าง
ซ่องร้างเมืองกาล แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือมันจะมีรายการที่จะทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เอาคนไปอยู่ในบ้านผีสิง
ซึ่งสถานที่นี้คือหนึ่งในสถานที่ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากเอามาทำคอนเทนต์
เราก็เลยต้องมีการเปลี่ยนชื่อ คิดชื่อขึ้นมาเพราะว่าชื่อซ่องร้างเมืองกาญจน์มันดูธรรมดาไป
ก็เลยตั้งชื่อมีพี่ทีมงานก็ตั้งชื่อว่าโทษนะฮะเป็นสุสานโสเพณี
ซึ่งสถานที่นี้มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสู่สารที่ฝังศพเลยนะครับ
เพราะว่ามันมีประวัติความเป็นมาที่มันน่าเศร้า
เกี่ยวกับคนที่โดนหลอกมาโดนบังคับมาให้มาทำงานที่เนี่ย แล้วก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ใช่ครับ
บางคนเอาชีวิตไปทิ้งอยู่ที่นั่นเขาก็เลยคิดคอนเทนต์ชื่อนี้ขึ้นมาอ๋อเป็นสุสานโสเพณี
นั่นคือเรื่องราวตั้งแต่สมัยก่อนจนกระทั่งมันดังพอรายการนี้มันออกอากาศไปมันยิ่งดังเข้าไปใหญ่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นจุดมุ่งหมายของวัยรุ่น ที่เข้าไปลองของถูกต้อง
หนึ่งในสถานที่อันดับต้นต้นของประเทศไทยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเคยมีหนงมีหนังเข้าไปถ่าย
แล้วก็แต่ละคนไปเจอไม่เจอแตกต่างกันไป แต่ครั้งนี้เนี่ยที่กลุ่มเฮียเข้าไป ไม่ได้มีอะไรเลย
แค่ไปพูดไปไปพวกเรากลับ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงนั้นที่ได้ยิน แล้วจูนติดแล้วตามตามกลับมาด้วย

มาส่งก็ไม่ยอมกลับใช่บอกว่าถูกฉลก
แต่ยังดีที่ดูเหมือนกับว่าเขามาช่วย
แต่มาช่วยในที่นี้คือเขามาช่วยเพื่อต้องการให้เฮียทำบุญไปให้
เฮียอุทิศส่วนกุศลไปให้
แล้วเขาต้องการอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง

หลังจากที่ที่เหตุการณ์นี้พอรู้แล้วว่าเขายังเขายังไม่ยอมไปไหนอะ

เฮียช้างก็กลับกรุงเทพอะครับก็ทำบุญให้เขาตามปกติ
แต่ก็ไม่เจอเขาแล้วหลังจากที่กลับมา

ก็เป็นไปได้ว่าโอเคมันอาจจะถึงเวลาของเขาที่ที่เขาจะต้องไป ครับ
นั่นคือเรื่องของทุกวันนี้สถานที่ยังอยู่นะ ครับ
แต่ผมไม่ได้ไปนานมากไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน
กับสุสานโสเพณีซ่องร้างเมืองกาลแล้วแต่คนจะเรียก
ครับเออแต่มีความเชื่อหนึ่งนะอันนี้เคยคุยกับนักเล่าท่านหนึ่งคือครูตรี
ตีเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่นอน
เรื่องเราไปนอนในห้องห้องเดียวแล้วมีเตียงสองอัน
บางทีเราจะคิดว่าเราจะเอาของเนี่ยไปวางไว้บนอีกเตียงให้เต็มเลย
เพื่อกันเขาไม่ให้เขามานอนที่เตียงนี้ ครับ
แต่มันก็มีอีกมุมกลับมุมหนึ่งว่าถ้าปกติเขานอนเตียงนี้อยู่แล้วล่ะ
แล้วเราเอาของไปวางให้เต็ม แล้วเขาไม่มีที่นอน ใช่
เขาจะไปนอนไหนอะ เขาก็จะมานอนเตียงเดียวกับเรา ถูกต้อง อื
ก็ทำให้เจอเรื่องพวกนี้ได้มากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่คือเรื่องของคุณแบงค์ ที่มาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังก่อน
สนุกตื่นเต้นมากเรื่องนี้ ขอบพระคุณมากนะคุณแบงค์นะครับ ครับผมครับ
แล้วก็เหมือนเดิมครับย้ำถึงคุณผู้ชมเลยครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสพบกันแล้วก็มานั่งคุยข้างกันแบบนี้ในสถานีผีดุของเราครับ
และในสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลานะครับพวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นต้องติดตามห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
วันนี้ไปแล้วครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ลาไปก่อนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับนี่ครับ
ชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ